แปดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีจะเก้าโมงแล้วนะครับ
คุณผู้ชมสามารถที่จะส่งไลน์เข้ามาทักทาย

แล้วก็ผู้ใช้แรงงานทุกท่านนะฮะ
ส่งมาให้กำลังใจกันแล้วก็ข้อเรียกร้องต่างได้นะครับ

นำเสนอคลิปไปที่มีน้องหมาวิ่งไล่ตามรถยนต์

แล้วก็มีประเด็นวิพากษ์วิจารณ์กันในโลกโซเชียลค่ะ

แต่ว่าล่าสุดคำตอบเฉลยออกมาแล้วค่ะ
แค่น้องหมาวิ่งไปส่งเจ้านายเท่านั้นนะคะ

ใช่กรณีที่มีผู้ที่เผยแพร่คลิป
รถยนต์ต้องสงสัยทิ้งสุนัขภายในซอยวิภาวดี หกสิบ ค่ะ
เผยแพร่ตามสื่อสังคมออนไลน์ในช่วงสัปดาห์ที่แล้ว
โอ้โหกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันเพียบเลย
คนก็มองเนี่ยรถคันนี้เอาสุนัขไปทิ้งไว้หรือเปล่า
ทำให้น่าสงสารสุนัขต้องวิ่งตาม
ใช่ขณะเดียวกันชาวเน็ตก็บอกว่า
เจ้าของรถคันนี้ไปเก็บลูกสุนัขมาเลี้ยง

ก็หลายกระแสนะคุณ หลายกระแสหลายประเด็น
ทีนี้เมื่อวานนี้ค่ะคนที่โพสต์คลิปลงพื้นที่ไปเลย
ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงก็พบว่าสุนัขตัวที่วิ่งอยู่
ชื่อว่าเจ้ามะขามเพศผู้อายุสามปีค่ะ
เป็นสุนัขที่ทางเจ้าของรถเก๋งสีเหลือง
อุปการะเอาไว้บริเวณแถวบ้านพัก

ก็คือจะวิ่งตามส่งเจ้านายเป็นประจำเลยค่ะ
เหตุการณ์ในคลิปก็เป็นช่วงที่เจ้าของรถนำรถยนต์ออกไปทำธุระนอกบ้าน
โดยเจ้ามะขามเขาก็ทำปกติแหละวิ่งตามคลอเคลียร์ไปส่งเหมือนเช่นเดิมเลย
แต่ว่าบังเอิญวันนั้นเนี่ยเจ้ามะขามวิ่งไปไกลผิดปกติค่ะ
จ้าของเองก็งงเหมือนกันนะว่าเอ๊ะทำไมวันนี้เจ้ามะขามวิ่งมาไกลจัง
เพราะว่าปกติวิ่งมาแค่ระยะทางสั้นแล้วก็วิ่งกลับบ้าน
มะขามจะอ้อนเอาอะไรลูกนะวิ่งตามมาสักไกลแบบนี้นะฮ

เรื่องนี้นะคะเจ้าของคลิปก็บอกกับทีมข่าวค่ะ
บอกว่าขอโทษครอบครัวของเจ้ามะขามด้วย

เพราะว่าจากภาพที่ปรากฏก็ทำให้คิดไปได้ต่างนานา
กรณีนี้ก็ถือว่าเป็นบทเรียนนะคะ
ว่าสิ่งที่พบเห็นอาจจะไม่ใช่ความจริงทั้งหมด
ก่อนผู้พบเห็นทำให้ผู้พบเห็นตีความได้หลากหลายเช่นกัน

เพราะฉะนั้นอย่างที่ใครก็พูดกันว่าใช้วิจารณญาณ

ฟังด้วยหูไม่เท่ากับเห็นด้วยตา
เห็นด้วยตาไม่เท่ากับการสัมผัส

ไม่เท่ากับสอบถามแล้วก็รู้บริบทก่อนหน้านี้ด้วย

นี่แหละค่ะบางทีก็เราก็จะบอกกันอยู่เสมอเลยว่า

เฉพาะที่เผยแพร่ในโลกโซเชียลนะ